ส่วนอีกสองนักแสดงนะคะใหม่ดาวิกาและเจเจกฤษณภูมิค่ะ
ได้เดินทางไปส่งมอบความสุขให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านพักคนชราบางเขนค่ะ
ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาคนบันเทิงที่ดีนะคะสำหรับสองนักแสดงชื่อดังค่ะ
นำโดยใหม่ดาวิกาและเจเจกฤษณภูมินะคะด้วยการส่งมอบความสุขให้กับผู้สูงอายุ
ที่อยู่ในบ้านพักคนชราบางเขนกับกิจกรรมสนุกที่แต่งเติมรอยยิ้ม
และเสียงหัวเราะให้กับเหล่าผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งยังมอบยาและเวชภัณฑ์ให้แก่มูลนิธิ
เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ ทั้งสองนักแสดงเปิดเผยว่าได้สัมผัสถึงความอบอุ่น
ที่ทำให้หวนคิดถึงผู้สูงอายุในครอบครัว และจากการที่ได้รับบทบาทในภาพยนตร์เรื่องนี้
ทำให้เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้สูงอายุเป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ
แล้วก็จากการตั้งใจของของหนังเราอยู่แล้วค่ะเพราะยี่สิบใหม่เนี่ยในเรื่องมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับ
ผู้สูงอายุด้วยผู้สูงวัยซึ่งใหม่เองก็แสดงเป็นคุณย่าอายุเจ็ดสิบสี่
ซึ่งพอใหม่ได้แสดงเป็นคุณย่าแล้วใหม่ก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวมากมายค่ะแล้วก็
ในเรื่องเนี่ยก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวเนาะใช่ความสัมพันธ์ในครอบครัว
มันก็เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ด้วยเราก็เป็นเหมือนจิตอาสาค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่มาสร้างรอยยิ้มแล้วเราก็มีมีทั้งยาแล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆที่
ที่มามอบให้ด้วยค่ะก็สนุกสนานกันไปสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำขึ้น
ผมเองก็แบบโตมากับอาม่ากงอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งพอเราได้ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ย
เรายิ่งแบบเห็นความสัมพันธ์เห็นความสำคัญของครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งตั้งแต่แบบเล่นเรื่องนี้มาผมก็ติดต่อกลับไปที่บ้านบ่อยบ่อยขึ้นเยอะเลยครับ